วันนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
มีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนะครับของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ก็คือว่ามีการเปิดเผยทรัพย์สินหนี้สิน
แล้วก็อดีตรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ

ทางปปชนะฮะเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินหนี้สินครับ

รวมสิบแปดคนนะครับก็มีอยู่สองท่านที่

ผลเอกประยุจันโอชาอดีตนายกรัฐมนตรี
แล้วก็พลเอกประวิทย์วงสุวรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะฮะ
พลเอกประยุทธ์นั้นพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ
กันยายนที่ผ่านมานะครับหลังจากรับตำแหน่ง
เมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
ก็คือว่ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยที่สองนะฮะ
นับตั้งแต่สมัยแรกคือปีห้าเจ็ดนะฮะ
แต่ว่าเรื่องของการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินนั้นก็นะครับ
มีหลายคนอยากเห็นนะครับเพราะ ว่า ตั้งแต่ปีห้า เจ็ดก็อาจจะไม่ได้เห็น อืม ใช่ใช่ค่ะ
จนถึงวันนี้ก็ประมาณเก้าปีเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ
โดยทางพลเอกประยุทธ์นะครับยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินนะครับ
พร้อมกับคู่สมรสคุณราพรจันโอชาซึ่งทรัพย์สินนั้นอย่างที่ปรากฏบนหน้าจอนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบ
ล้าน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทโดยที่ทางพลเอกประยุทธ์นั้นไม่มีหนี้สินนะครับ
ทรัพย์สินครับก็อย่างเช่นมีบ้านนะ มีบ้านสามชั้น แถวพหลโยธินนะครับ
ล้านหกแสนบาทมีรถยนต์ห้าคันปืนเก้ากระบอกนาฬิกาเนี่ยมีเก้าเรือนนะครับ
แล้วก็จักรยานด้วยสองคัน และนอกจากนี้มีการลงทุนในรูปแบบต่างๆนะฮะ ค่ะ
นับจากการยื่นบัญชีทรัพย์สินครับเมื่อปีห้าเจ็ดนะฮะตอนนั้นมีทรัพย์สิน หนึ่งร้อยสองจุดสาม ล้านบาท
เท่ากับว่าเป็นนายกรัฐมนตรีมาเก้าปีก็มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นนะครับ
ประมาณหนึ่งล้านกับอีกห้าแสนบาทนะครับ
นี่พลเอกประยุทธ์นะฮะนี่ท่านลอยกระทงนี่ภาพเก่านะ

คุณผู้ชมแฟมภาพอยู่ด้านขวามือหน้าจอ
แล้วก็นอกจากตัวของนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นะฮะ
พลเอกประวิตรครับ นะพลเอกประวิตรนะ แจ้งสถานะโสดนะครับทรัพย์สิน แปดสิบเก้าล้าน สองแสน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาท อ่า ค่ะ
มีหนี้สินนะครับเบิกเกินบัญชีเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดบาท

ใช่กับอีกยี่สิบหกสตางค์นะครับบ้านมีบ้านหนึ่งหลังนะครับ
อยู่แถวคลองสามวาราคาบ้านอยู่ที่สิบล้านนะครับค่ะ
รถยนต์ห้าคันนะครับสิบสามจุดหกล้านบาทราคารวม
มีแหวนเก้าวงปืนสามกระบอก นาฬิกา

ครับตกลงแล้วพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนั้น
หลังจากที่เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินหนี้สินออกมานะฮะ
มีนาฬิกาทั้งสิ้นหนึ่งเรือนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับ
แล้วก็เป็นนาฬิกาที่เรียนตามตรงวัยรุ่นมากนะนะครับ

นะครับเออแล้วหมื่นห้านะฮะแล้วก็ผมยังไม่มีเลยนะ
คือมันจะมีฟังก์ชั่นการทำงานหลายอย่างใช่ไหม
คือจะไม่ใช่นาฬิการูเหมือนที่เคยปรากฏเป็นข่าวว่า
ใช่ไหมครับปปชเคยตรวจสอบว่าพลเอกประวิทย์นั้นมีการยืมเพื่อนมาอะไรต่าง
แต่ว่านาฬิกาส่วนตัวที่ปรากฏบนบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเนี่ย
ใช่แล้วฟังก์ชันการทำงานมันเยอะยังไงใช่ไหมครับ

ทั้งหมดก็นะฮะที่เปิดเผยออกมาในวันนี้นะครับ

ครับที่จริงแล้วทั้งหมดมี สิบแปด ท่านนะแต่ที่ปรากฏเป็นข่าวนะ